ในวันมหาสงกรานต์คนไทยเชื้อสายมอญจะนำสำรับอาหารเทินไปถวายแด่พระสงฆ์ที่วัด
ฝ่ายชายจะนุ่งผ้าสวมเสื้อแบบพื้นถิ่น ฝ่ายหญิงนุ่งผ้าสิ้นที่มีสีสัน
สวมเสื้อพื้นถิ่น และมีผ้าสบายมอนปิดทับสวงอกเพื่อความสุภาพให้รู้ว่าจะเข้าวัด
และฝ่ายหญิงจะทำหน้าที่ในการเทินสำรับส่วนฝ่ายชายก็จะถือขันข้าวเดินเคียงกันไป
เมื่อถึงวัดแล้วก็จะยื่นส่งให้กับลูกศิษย์วัดที่มาคอยรับและนำไปจัดเตรียมถวายแด่พระสงฆ์